กันต่อและคุ้มกันแบบจุกๆกับร้านยำแซ่บซิ่งบอกเลยว่าอร่อยคิวแน่ วันนี้มากินยำแซ่บซิ่งนะคะ
ถึงเนี่ยรอประมาณ สี่สิบ กว่าคิวค่ะ หลายคนสั่งยำยกร้านเหมือนกันนะคะเพราะว่า สี่ร้อย บาทเนี่ยได้ทั้งไข่เอยอะไรเอยกุ้งปลาแซลมอนได้ครบเลยอะเลิศมากน้ำยำเราสามารถเลือกได้
นะคะแบบปลาร้าหรือไม่ปลาร้าบอกเลยว่าร้านนี้โคตรเด็ดถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องแวะให้ได้เลยนะกับร้านแซ่บซิ่งโอ้แซ่บ โอ้โห เท่า ที่เห็นว่ากินอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็น่าจะแซ่บจริง โอ้ยแซ่ บ

คุณผู้ชมครับร้านยำแซ่บซี่เนี่ย
ขายอยู่ที่ลานตลาดนัดอเนกประสงค์

เมนูยำยกร้านเนี่ยเป็นเมนูที่แซ่บคุ้มมาก

แล้วเมนูนี้ขายอยู่ที่สี่ร้อยบาท
แต่คุณได้หมดทุกสิ่งอย่าง

แล้วได้เยอะเอาถุงเบลอเทอร์ขนาดนี้

จันทร์พระหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์
ส่วนวันอังคารวันพุธหยุดนะจ๊ะ

จะเริ่มแจกคิวตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป

ยังไงซะช่องทางในการติดต่อผมขึ้นให้แล้ว

อยู่ที่จังหวัดชนบุรี ค่ะ

นั่งกลืนน้ำลายจนแบบอิ่ม

มีโอกาสก็ไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ